หลายๆคนยังสงสัยในความสัมพันธ์เรากับพี่แมนครับสรุปยังไงครับ
ก็เป็นเรื่องของอนาคตค่ะ
ก็ยังไม่รู้เลย แต่ว่าตอนนี้ก็ตอบได้คำเดียวว่าเป็นเรื่องของอนาคตเลยค่ะ มันใช้คำว่าเลิกได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ก็ ก็ต้องใช้เวลา
จริงๆก่อนหน้านี้ขอเวลาทบทวนมา มันก็สักระยะหนึ่งแล้ว ยังไม่พอไง
ก็เป็นเรื่องของอนาคตเลยค่ะ อืม จริงๆแล้วทุกวันนี้ยังมีโอกาสได้เจอกัน
เออ ยัง

ค่ะ ก็ก็มีได้แบบพูดคุยอะไร
ก็หลายเดือนแล้วเนาะ สามเดือนได้

มีคุยค่ะแต่ว่าไม่ได้เจอ
เราก็ใช้วิธีพูดคุยมากที่สุดเนาะแต่ว่าคือ
ใบเตยคุยน้อยมากเพราะช่วงนี้ต้องบอกก่อนเลยว่างานเยอะมาก
แทบแบบแทบไม่ได้มีเวลาได้ได้แชทหรือว่าได้ได้ฟังความจากไหนเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
ก็ค่อนข้างอยากให้เคลียร์ชีวิตช่วงนี้ไปสักพัก
ก่อน ยังเป็นเรื่องเดิมๆไหมคะปัญหา เออ
ไม่หรอกค่ะเอาจริงสิ่งที่เกิดเราก็เราก็ ทำงานจนลืมมันไปบ้างแล้วล่ะ
แต่ว่าอะไรก็อยากให้มันเป็นเรื่องของอนาคต

เป็นนิสัยส่วนตัวของพี่เขาเหมือนกัน เอ่

เหมือนก่อนหน้านี้ตัวพี่แมนเองเขาแบบพยายามพิสูจน์ตัวเองแล้วอะไรอย่างเงี้ยสำหรับ
ต้องให้เวลา ทั้งเขาและเรา
เพื่อนๆมีส่วนช่วยคุยไหมกับความรักครั้งนี้

ก็มีบ้างนะแต่ส่วนใหญ่ก็
เขาก็ให้เคารพการตัดสินใจกับเราอยู่แล้ว

มันก็เป็นก็ต้องให้คนสองคนตัดสินใจ
ไม่
ค่ะก็ ก็รู้สึกว่าถ้าถ้าคู่กันมันก็ไม่แคล้วกันเนาะอืม
คนมองว่าเราใจแข็งกับเรื่อง อ๋อ ก็

ตอนนี้ยังไม่รู้อะไรเลยค่ะยังยังค่อนข้างแบบ ก็อยากให้เป็นเรื่องของอนาค

ใช่ค่ะ คือคือเรากำลังตัดสินใจว่าจะไปต่อหรือว่าจะหยุดป่ะคะช่วงนี้ เอ่อ

จริงๆแล้วเรื่องนี้มีแบบมีปรึกษาใครอะไรอย่างงี้ไหมเอ่ย

ได้คุยกันอยู่บ้างนะคะไม่ว่าจะในช่องทางไหนก็ตามแต่ ก็ น้อยค่ะ

แต่ว่าก็ยังมีได้รับฟังอะไรบ้าง
แต่ว่าเราก็อยากให้เป็นเรื่องของอนาคตมากอยากคิดมาก

เรื่องราวดีๆหรือเรื่องราวแบบ ก็โอ

ค่ะ แต่เขามีมาง้อหนักไหมอะแบบ
ก็มีมาคุย คือใบเตยไม่ได้มองว่ามันเป็นเรื่องง้อ
หรืออะไรหรอกเราก็โตกันแล้วคบกันมาขนาดนี้แต่ว่า มันเป็นเรื่องของ ให้เวลากับเวลา

อันนี้จะแบบขอเป็นเรื่องสองคนเนาะ ค่ะ

วันหนึ่งจะไปต่อหรือจะเลิกอย่างเงี้ยแต่ว่า แต่ว่า ด้วย ความที่ก็ยังยังยัง
ว่านะวันนี้ก็ยังคงรักกันแต่เพียงแค่แบบ เราอาจจะต้อง ถอย

ก็อยากให้แบบเวลากันนานได้คิด

อะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆเราก็เหมือนทำใจไว้แล้วด้วยถูกไหมกับความรัก ก็แรก ๆนะคะ แต่ณวันนี้เราก็โอเคขึ้น

เพราะว่าณวันนี้ถ้ากลับไป เราก็ยังไม่ค่อยไม่ค่อยได้มีเวลา

ค่ะ ไม่ค่ะ อืม เราไม่เสียดายเวลาที่เราคบหากันเหรอใบเตย แล้วแผนแต่งงานที่เคยวางไว้ว่าแบบเออแบบปีนั้นปีหน้าจะแต่งงานกัน

ก็ต้องโฮไว้ก่อนค่ะ ก็ก็เป็นเรื่องของอนาคตนะคะ

เหนื่อยแล้วกับความสัมพันธ์ครั้งนี้อะไรอย่างเงี้ย ก็
ว่ามันก็ไม่ได้เหนื่อยหรอกเนาะถ้า
แต่ว่ามันก็ต้องมีช่วงพัก แต่คือตัวใบเตยเองยังไหวกับสถานการณ์แบบนี้ ยังไหวค่ะ

เราก็ต้องให้มันเป็น
ถ้าจะกลับไปมันก็ต้องดีมากกว่านี้
จริงๆใบ เตยมี limit ให้เขาไหมคะว่าหรือว่า limit ให้ตัว เองไหม อืม ไม่ไม่ค่ะ
เราปล่อยให้เรื่อยเมื่อไหร่ที่

เมื่อไหร่ที่เออรู้สึกว่า
กับทริปล่าสุดนี่คือเป็นทริปพักใจสำหรับเรื่องนี้เลยไหม
เปล่าค่ะก็เอาจริงไปเที่ยวมากกว่าแต่ก็ก็ได้พักนะเอาจริงก็ได้คิดหลาย ๆ อย่างค่ะ

ให้อภัยนะเอาจริงๆก็ณวันนี้ถึงยังคุยอยู่ได้ก็เพราะว่าถือว่าให้อภัยแล้วเพราะว่า ถ้าเป็นใบเตย
ถ้าไม่ให้อภัยก็คือไม่คุยแล้วไม่ติดต่ออะไรอยู่แล้ว
แต่ว่าเออนี่เรายังได้คุยเรา
เราก็ให้อภัยแต่ว่า เราก็ต้องทำโทษทั้งเขาและเราระดับหนึ่งด้วย

ให้สถานะพี่แมนว่าอะไรตอนนี้

อืม สภาพจิตใจใบเตยตอนนี้เป็นยังไง โอ้ยตอนนี้
ก็แทบแบบไม่ได้คิดอะไรเลยค่ะเอาจริงๆทำงานหนักมากค่ะ
แต่ว่าก็เป็นช่วงที่ก็เหมือนดูแลตัวเองเยอะมาก
แล้วก็หันมาแบบรักตัวเองมากขึ้นแล้วก็
แล้วก็เอาจริงก็ทำงานอย่างเดียวเลยมากๆเลยค่ะ
โอ้เป็นช่วงที่คือตั้งแต่กลับมาจากอเมริกาเนี่ย
ก็คือทำงานใช้กรรม เพราะว่าไปนานเกิน

พร้อมจะเปิดโอกาสดูไหม อ๋อยัง
ณวันนี้เรารู้สึกว่า คือจะรักหรือจะเลิกต่อ
ก็ยังไม่ได้ไม่ใช่เรื่องที่จะอยากเปิดใจกับใครอะไรอย่างนี้
เรายังแบบรู้สึกว่า ขอขอเป็นแบบนี้สักพัก

แต่มีมันก็ลึกซึ้งมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยเนาะ

ก็เป็นเรื่องของอนาคตเนาะ

ได้ไม่เต็มปากว่าเรายังรักอยู่อะเตยมัน
ไม่ไม่หรอกก็ไม่กล้าฟันธงมากเท่าไหร่เนาะ
แต่ว่าเราก็ยังมีความรู้สึกดี

คำว่าเลิกใช่ไหมคะ เอออันนี้ก็ให้เป็นเรื่องของอนา

ให้พี่แมนรอเวลาพิสูจน์เนาะ อันนี้ อะโอเค ค่ะ แต่ก็คือรู้สึกดี อะไรอะไรเอ่ยจ้า
รู้สึกได้เลย เขาเอาใจคนไม่เป็น

แต่ว่าตรงนี้มี มันเขาหมูดังด้วยเขาคุยกับเขา

ค่ะ ว่าตก

เพราะก็ก็ไม่ไม่พูดอะ
พอมันรู้มันจะได้ถามต่อได้ไง
เพราะว่าคำถามแรกมันไม่ได้ยิน